ทุกผู้ชมครับเรื่องทนายความของลุงพลป้าแตนที่มีข่าวว่า
ลุงพลไปติดต่อทนายความอักษรย่ออ่าง
แล้วหลายคนก็จับจ้องไปที่ทนายอนัญชัยชายเดชนะครับ
ล่าสุดทนายอนัญชัยได้โพสต์ข้อความนะครับนี่ฮะ
บอกว่ามีผู้สื่อข่าวกับประชาชนสอบถามมาเยอะนะ
ก็เลยให้ทนายภัยศาลเพราะนั้นติดว่าความคดีสำคัญอยู่
เลยให้ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์แจ้งแก่ผู้สนใจและนักข่าวว่า
นายที่มีอักษรย่ออ่างคือทนายอนัญชัยชัยเดชจริง
เพราะผมไม่สามารถโกหกนักข่าวและประชาชนได้

เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะลุงพลป้าแตนขอเข้าพบชี้แจงข้อเท็จจริงกับผม
แต่ยังไม่ได้รับนัดตามที่เป็นข่าวและที่สำคัญ
จะรับเป็นทนายหรือไม่ต้องแล้วแต่ดุลพินิษฐ์ของผม
โดยทนายอนัญชัยบอกว่า จะปรึกษากับทีมที่ปรึกษาก่อน

และในวันจันทร์ที่หกธันวาคมที่จะถึงนี้
จะแถลงข่าวให้นักข่าวและประชาชนทราบว่าจะรับหรือไม่รับนะฮะ
แต่ที่ทนายอนัญชัยโพสต์ไว้ก็บอกว่า
ทนายอนัญชัยเนี่ยเป็นทนายอาวุโสทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิมีลูกศิษย์มากมาย
กระทำการใดหรือไม่กระทำการใด
ต้องระมัดระวังท่านทั้งหลายอย่าเพิ่งด่วนวิจารณ์กันไปต่างนานา

จันทร์ที่หกธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ